ดูความคืบหน้าคดีที่เป็นคดีที่ค่อนข้างสะเทือนใจนะคะ
ก็คือเด็กหญิงอายุสิบสองปีเนี่ยถูกคนรู้จักและคนในครอบครัว
ข่มขืนมาเป็นระยะเวลาสองปีด้วยกันคือตั้งแต่อายุสิบขวบนะคะ
แบ่งเป็นเจ็ดคนค่ะผู้ใหญ่ห้าเด็กสอง
เด็กสองนี่ก็คือเยาวชนนะคะอายุสิบเอ็ดปีและสิบสี่ปี
เมื่อวานนี้ค่ะผู้ปกครองของเด็กที่อายุ สิบสี่ ปีและ สิบเอ็ด ปีนะคะ
พาไปที่สถานีตำรวจเพื่อไปให้ปากคำเพิ่มเติมซึ่งทางครอบครัว
ทั้งสองครอบครัวเองยังคงยืนยันและเชื่อมั่นในลูกชายว่าไม่ได้ร่วมก่อเหตุค่ะ
นี่เป็นช่วงที่ผู้ปกครองนำตัวเด็กชายอายุสิบเอ็ดปี
และเยาวชนอายุสิบสี่ปีเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในการก่อเหตุ
ละเมิดทางเพศเด็กหญิงอายุสิบสองปีที่พื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เขาให้ปากคำกับตำรวจสภเมืองสุพรรณบุรีนะคะ หลังจากที่เด็กทั้งสองเดินทางมาถึงสภค่ะ
เดินขึ้นไปชั้นสองเลยไปพบกับพนักงานสอบสวน
และต่อมาตำรวจนำตัวทั้งสองคนมาพิมพ์ลายนิ้วมือและ รับทราบข้อกล่าวหา
สำหรับพฤติการและการกระทำของทั้งสองรายนี้ถือว่าเป็นฐานความผิด
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
และกระทำอนาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีนะคะ
อย่างไรก็ตามเบื้องต้นเยาวชนทั้งสองคนนี้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย
ยืนยันในความบริสุทธิ์บอกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลังจากให้ปากคำเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมจะกลับบ้านลงมาด้านล่างของสถานีตำรวจ
ครอบครัวมาเจอกับทีมข่าวค่ะทีมข่าวถามเลยนะคะ
ถามแม่ของเด็กชายอายุสิบเอ็ดปีและเยาวชนอายุสิบสี่ปี
เปิดใจกับทีมข่าวเราด้วยค่ะคุณแม่บอกว่าการที่พาลูกชายมาวันนี้
มาด้วยความบริสุทธิ์ใจและจะพาลูกชายมายืนยันว่า
ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ฟังเสียงแม่ของเยาวชนทั้งสองคน
ค่ะ เขาเขาเปิดอกคุยกับตำรวจแล้วทุกอย่างคือไม่มีอะไร คือโล่งใจหน่อยนึงแล้วค่ะ
แต่ก็ต้องสู้ในอันนี้อีกทีหนึ่ง ยืนยันเหมือนเดิม ยืนยันเหมือนเดิมค่ะ
ยืนยันเหมือนเดิม ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันมันมีจากอะไรนะคะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยเพราะว่านี่ทำงานเช้ากินค่ำ
ไม่เคยได้ไปสนใจใครเลยอยู่บ้านทำงานตลอดเวลากลับมาก็นอน
ไม่เคยไปยุ่งกับใครเลยค่ะเลยไม่รู้ว่าเขาจะขัดแย้งกันหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
เชื่อมั่นจ้ะเชื่อเชื่อใจลูกก็ไม่ได้ทำ

จะเพิ่ง จะเพิ่งตัดสินอะไรจะเพิ่งตัดสินอะไร ไป
ให้รอในกระบวนการกฎหมายก่อน จ้ากระบวนการกฎหมายก่อน

ตำรวจเขาก็จะต้องว่าไปตามหลักฐานต่างเนี่ยนะคะ
ไม่ใช่เชื่อเฉพาะคำให้การจากฝั่งที่เป็นผู้เสียหายอย่างเดียว
เขาก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานอื่นนะคะ
หลังจากได้เรียกผู้ปกครองทั้งสองมาสอบปากคำเพิ่มเติม
พนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อกล่าวหาแก่เด็กทั้งสองคนต่อหน้าที่ปรึกษากฎหมายและผู้ปกครองนะคะ
หลังจากนี้ค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือนัดผู้ปกครองไปพบที่ศาลเด็กและเยาวชนของสุพรรณบุรี
เพื่อให้ทางศาลตรวจสอบการเข้ามาพบพนักงานสอบสวน
ส่วนเรื่องที่ศาลจะให้ประกันตัวเยาวชน สิบเอ็ด ปีและ สิบสี่ ปีหรือไม่นั้น อยู่ในดุลพินิจของศาลต่อไปค่ะ